วัดกำแพงเพชรนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบเจ็ดปี
บอกกับที่บ้านบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปหาปลา ทำแบบนี้ปกติ ค่ะ อืม
หายไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่สองกุมภาพันธ์จนกระทั่งเฮ้ย
มันหายข้ามวันเลยอะไปไหนอะหาไม่เจอ
ท้ายญาติออกไปตามหาเห็นข้าวของวางอยู่ริมสระ
ญาติบอกว่าไม่น่าจะเหลือแล้ว
ก็เลยไปแจ้งกู้ภัยค่ะให้มางมหา
สุดท้ายเป็นไปอย่างที่คิดจริงค่ะเพราะว่าผู้ชายคนนี้จมน้ำเสียชีวิตแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยของกำแพงเพชรเนี่ยค่ะ
ต้องไปช่วยค้นหานำร่างของผู้ตายก็คือนายสมศักดิ์ครบกลางอายุห้าสิบเจ็ดปี
มน้ำเสียชีวิตบริเวณสระน้ำในหมู่บ้านสันติศุกร์หมู่เจ็ด
ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามของกู้ภัยแล้วก็เล่าให้นักข่าวฟังเนี่ยนะคะ
ทราบแบบนี้นายสมศักดิ์ผู้ตายออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่สองกุมภาพันธ์
ไปพร้อมกับอุปกรณ์ตกปลาก็คือเบ็ดตกปลาบอกกับที่บ้านบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาปลา
หลังจากนั้นก็หายตัวไปเลยค่ะถึงเช้าอีกวันหนึ่งก็ยังไม่กลับ
ญาติก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะว่ากิจวัตรประจำวันของผู้ตายก็จะเป็นแบบนี้
ออกไปตกปลาบ้างก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วก็ค้างที่บ้านเพื่อนเลย
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจแต่มันนานเหลือเกินจนกระทั่งสาย
เมื่อวานนี้ญาติบอกว่าออกไปตามหาดีกว่า
สุดท้ายแล้วไปพบข้าวของของผู้ตายค่ะวางอยู่ข้างสระน้ำ
คาดว่าผู้ตายเนี่ยตอนนั้นสันนิษฐานกันว่าน่าจะจมน้ำตายแล้ว
รีบโทรแจ้งกู้ภัยเลยค่ะให้มาช่วยงมหาร่าง
สุดท้ายเป็นไปอย่างที่คิดจมน้ำตายจริงนี่ขี่จักรยานคันนี้ออกไป
กู้ภัยใช้เวลาชั่วโมงเศษนะคะที่สุดแล้วก็พบร่างของผู้ตาย
ศีรษะจมอยู่ในขี้เลน ก้นสระ มีเบ็ดเกี่ยวกับ ตัว
พันรอบตัวเลยคุณจึงนำศพขึ้นมาบนตลิ่ง
ทางญาติคาดว่าผู้ตายน่าจะเป็นตะคริว
เนื่องจากว่าช่วงนี้สภาพอากาศเย็นด้วยใช่ไหมประกอบกับถูกสายเบ็ดพันตัว
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็เลยกลายเป็นเหตุสลดดังกล่าวเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ